เอามาดูต่อกันที่เรื่องราวของคุณรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นกันหน่อยดีกว่า
คู่กรณีของไฮโซแชมป์จีรัฐที่คราวก่อนนู้นนะคะได้มีการถามถ่ายกันไป

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ในคดีไฮโซแชมป์ฟ้องกลับรัศมีแข
ก็ให้ทนายความส่วนตัวไปรับฟังข้อกล่าวหาที่สารอาญา
ส่วนเรื่องคดีความที่เกิดขึ้นที่พัทยา
ในส่วนของรัศมีแขที่ฟ้องไฮโซแชมป์เนี่ย
หลังจากที่ต้องเลื่อนเพราะว่าโควิด๑๙
ล่าสุดเดือนมิถุนายนสารนัดทั้งคู่แล้ว
ส่วนตัวรัศมีแขยอมรับตรงเลยบอกว่ายังภาวะนะ
ไม่กล้าดูคลิปเหตุการณ์ในวันนั้นที่เกิดขึ้น
เป็นฝันร้ายเลยที่ไม่เคยหายไปจากใจเขา
ปิดท้ายสั้นกับเพื่อนซีดีเจมะตูมค่ะ

แต่ว่าขอพักสองเดือนก่อนจะกลับมาทำงานอีกครั้งค่ะ
หลังจากรอบที่แล้วไปแล้วด้วยสถานการณ์โควิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ได้ก็เลยมีความจำเป็นว่าส่งแต่ทนายไป
ก็เดี๋ยวแขกก็คิดว่าก็น่าจะต้องไปอีกแล้วก็ยังไม่เสร็จ

แต่ว่าเรื่องสภาพจิตใจอันนี้
แม้กระทั่งแบบว่าต้องดูคลิปหรืออะไรก็ขออนุญาตไม่ดู
พี่ตูมรับโทรศัพท์ยังคะ

ก็ไปคุยนะโอเคแฮปปี้อะไรอย่างนี้
อะเรื่องไม่ดีใครก็ไม่อยากจำนะขวัญเนาะ
ขอให้มันผ่านไปแล้วก็จดจำแต่เรื่องราวดีนะคะพี่หมีแข